ถูกใจคุณชนะแน่นอน มาเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราคุณแจ็คกรี
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะ

อันนี้คือถือป้ายมาให้เหรอ มาโปรโมทนะคะเออแน่นอน

สุดฤทธิ์สุดเดชของคุณเนี่ยเห็นบอกว่า เอาใหม่เอาใหม่ใหม่

กแล้วแตกแล้ว เขาบอกว่าสี่ อี พี แรก
โอ้โหยอดเป๊ะปังอลังการมากเลยนะคะ

ว้าวสุดยอด
ตามมาติดกับอีกหลากหลายมากมายคอนเทนต์นะคะ
อันนี้อิงฟ้า อี พี สอง คุณแพทย์ณปภาไปแล้ว

ล่าสุดค่ะดิฉันไปมาลำไย
หายทองคำค่ะ
แน่นอนค่ะนอกจากการเมาส์มอยนะคะดิฉันได้ขึ้นเวทีด้วยค่ะ

ทำให้ดูหน่อย ทำให้ดูหน่อย ท่าน้อง ลำไย ท่าน้อง ลำไย อะ เออทำให้ดูหน่อยได้ไหมอะเดี๋ยว ถือให้เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้ เดี๋ยวถือให้ลำบากมาก อ้า หูอ้า
เออ แต่เตะขาสูงอยู่นะเมื่อกี้
นเซอร์เขาแบบว่า เลิศมาก จริงค่ะ อู้นี่นี่นี่

เอวติดไฟ นี่สุดเด็ดกันจริงๆเลยนะคะ

แซ่บสุด ฤทธิ์สุด เดชมีไหมกระซิบบอกหน่อยได้ ไหม เออมีอะไร แบบ exclusive ไหม คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้อันนี้เล่านะประสบการณ์ก่อนหน้านี้แต่ น้องๆอย่าทำตาม เรา ค่ะ อะไร

ท้าดวลกับแบบเพื่อนท้าแบบ battle อะ ท้าตบอะสมัย เรียนเลยแต่มันมีเรื่องราว เออเรื่องใน อดีตนะ คะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน อ่า อ่า อันนี้เรื่องในอดีต เอามาเล่าสู่กันฟัง
น้องเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว น่ารักมากจริง
สุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะ ติดตามทางไหนคะพี่แจ๊กกะลีน เออ
ก็ย้ำนะคะว่าไม่มีในทีวีค่ะดูทางออนไลน์ทางมือถือ
มือถือ มาโปรโมทเพราะว่ายุคนี้เนาะหยิบมือถือขึ้นมาดูได้เลยนะคะ
ใช่ มีอะไรที่อยากเมาส์มอยอีกไหมที่ไปขึ้นเวทีกับน้องลำ
บอกว่านะคะคือที่ไปเนี่ยที่เห็นไหมคะวัดลาดประเขา
ไปบ้านคุณชนะเหรอ ใช่

อี พี หน้าว่าจะชวนคุณชนะไปอยู่เหมือนกัน
คือปกติสุริสุเดชเขาต้องไปกลางคืนใช่ไหมคะ

โอ๊ย จะพาไปล้างป่าช้าหรือไปลงหลุมคะ หนุ่มคนนี้นี่

รายการไหนผมก็อยากไปนะยกเว้นรายการนี้
ทำไมอะ ไม่อยากไปด้วยเลย พาไปลงลงลงหลุมบ้าบอคอแตก
อันนี้ติดต่อท้าบทามไว้ก่อนนะคะ แต่ว่า อี พี นี้ฝากไว้ ด้วยนะคะ ค่ะ
ทั้ง ห้า อี พี รวมไปถึง อี พี ล่าสุดนะคะ
ฝากไว้ด้วยวันนี้ทุ่มครึ่งติดตามนะคะกับรายการสุดฤทธิ์สุดเดช
เอาสักหน่อยได้ไหมล่ะ นิด นึง โอ้ไม่ไหวจริงๆมัน มัน ไป เร็วๆสุดฤทธิ์สุดเดชเออสุดฤทธิ์สุดเดชเออ

และที่สำคัญกระโปรงตัวนั้นที่เห็นไหมคะ
น้องลำไยขอไปขึ้นเวทีแล้ว

นี่เออเออเออเออเออ อ้าวทุ่มครึ่งวันนี้นะแจ๊กกะลีนเนาะ ย้ำเลย ใช่

ฝากไว้ด้วยนะคะกับรายการสุดฤทธิสุดเดชค่ะ
มีทางทีวีนะไม่มีทางทีวีย้ำตรงนี้นะคะ

กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวถ้าผมไปออกเนี่ยไม่ไม่ออก YouTube ได้ไหมช่อง

คุณออกมาเหมือนงูอะโผล่มาจากชักโครกอะได้
เอาวันนี้ขอบคุณพี่แจ็คมาก ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ แจ็ค